คุณผู้ชมคะพักเรื่องราวในโลกโซเชียลครู่เดียว
ไปดูปฏิบัติการพิเศษของตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
ส่วนที่กำลังกว่าร้อยนายเลยนะคะปฏิบัติการเข้าตรวจค้นเป้าหมาย
เพื่อจับกลุ่มแก๊งคนดำข้ามชาติโรแมนสแกมเจ็ดจุดทั่วกรุงเทพพฤติกรรมเนี่ย
อกให้โอนเงินผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อหลายรายเลยคุณผู้ชม
รายงานสดแล้วก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่เลยนะคะเชิญเลยค่ะ
วันนี้ผมและทีมข่าวเข้ามาก่อติดการทำงานของชุดเฉพาะกิจตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
ณตอนนี้นะครับทางตำรวจได้เข้าตรวจค้นห้องพักห้องหนึ่งนะครับ

ครับและนี่คือภาพบรรยากาศสดสดณตอนนี้นะครับที่ ตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
พร้อมกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ
นำหมายสารเข้าตรวจค้นห้องพัก แห่งหนึ่งนะครับในงามวงวานในซอยงามวงวานยี่สิบสามนะครับ
ซึ่งทางตำรวจนั้นมีข้อมูลนะครับ
หลังจากมีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียน นะครับ
ในทางแอปพลิเคชันต่างๆนะครับจะปลอมตัวเป็นชาวต่างชาติ นะครับรูปภัณฑ์
โดยจะใช้รูปเป็น รูปชายชาวต่างชาติหน้าตาดี
แต่สุดท้ายก็คือเป็นคนผิวสีนะครับหรือคนดำนะครับสัญชาติไนเจรีย
ซึ่งพฤติกรรมของเขานั้นก็จะหลอกเงินโดยมีวิธีกลอุบายต่าง
ในการที่จะให้เหยื่อนั้นตายใจแล้วก็เพื่อที่จะโอนเงินไปให้เขา
ซึ่ง มีการ ครับ ซึ่งในขบวนการนี้นะครับจะมีการทำหน้าที่ มีการแบ่งหน้าที่กันแต่ละแบบแต่ละหน้าที่นะครับ
โดยจะมีทั้งผู้ประสานงานนะครับแล้วก็ผู้วางแผนออกกลอุบายต่างนะครับ
แก๊งนี้นะครับชื่อว่าต้องทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับหลายคนอาจจะได้ยินชื่อแล้ว
แต่ว่าแก๊งนี้ จะพูดคุยผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับโดยจะปลอมตัว นะครับพูดคุยผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆ
แล้วก็จะนำรูปชายหน้าตาดีเข้ามาพูดคุยกับหญิงไทย
เพื่อที่จะให้หญิงไทยนั้นตายใจนะครับในการที่จะหลงเชื่อนะครับ
แล้วก็จะเน้นหลอกลวงกับ ผู้หญิงไทยที่อยากจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะครับ
หลังจากนั้นก็จะพูดจาหวานล้อมต่างนะครับ
หอดทำหวานให้เหยื่อนั้นตายใจนะครับ
ก็ได้เปิดเผยกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็ได้ข้อมูลว่าพฤติกรรมของแก๊งนี้
จะเข้ามาพูดคุยลักษณะเชิงจีบ
แล้วก็มาขอเป็นแฟน
ออกกลอุบายจะให้ส่งของขวัญให้นะครับมูลค่า

เมื่อติดต่อทางเหยื่อได้แล้วนะครับ
ก็จะมีคนไทยนะครับ
ซึ่งทำหน้าที่เข้ามาพูดคุย
แล้วก็โทรเข้ามา สอบถามให้เหยื่อนั้นโอนเงิน
เพื่อที่จะเป็นค่าพิธีการสุรกากร
ก็คืออยากจะหลอกว่าของขวัญที่ชายคนรัก
ส่งมาให้จากต่างประเทศถึงเมืองไทยแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ของขวัญเนี่ยติดอยู่ที่ด่านสุรกากรนะฮะ
แล้วก็จะหลอกให้โอนเงินเพื่อที่จะมาดำเนินการต่าง
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถได้ของจริงไป
ก็ไม่สามารถที่จะได้ของขวัญตามที่กล่าวอ้างไว้
นะครับณตอนนี้นะครับทางตำรวจ ก็มีผู้ต้องหาหนึ่งรายนะครับที่ตามตามหมายจับนะครับ
ซึ่งเป็นหญิงสัญชาติไทยนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างทำการสอบสวนนะครับ
และในตอนนี้นะครับทางชุดอื่นนะครับซึ่งวันนี้ ชุด ตำรวจสอบสวนกลาง
ปฏิบัติการพิเศษตำรวจสอบสวนกลางนะครับได้เข้าค้นทั้งหมดเจ็ดจุด ขออภัยครับเจ็ดจุด
ทั่วกรุงเทพมหานครนะครับจะเป็นแก๊งลักษณะแบบนี้ทั้งหมดเลยทีเดียว
แล้วก็คุณผู้ชมสามารถติดตามรายงานผลสรุปได้ในช่วงข่าวเที่ยงอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าหลังจากนี้ทางตำรวจจะ สรุปรายละเอียดทั้งหมด
ผลการตรวจค้นทั้งเจ็ดจุดนะครับจะนำไปแถลงข่าวที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในช่วงของเที่ยงวันนี้ครับ
ผมเศรษฐาโสรินรายงานจาก งามวงวาน ยี่สิบสาม ครับ